หรือว่าวิธีการก่อเหตุที่มันมีสีสันคือว่า
มันมีความน่าหวาดกลัวสยดสยองอยู่ในนั้นนะคะ

ยิ่งทำให้หวาดกลัวและแน่นอนการกลับมารอบนี้

เจอบ้างคล้ายบ้างเหมือนบ้างตรงนั้นแล้วตรงนี้แล้ว

ข่าวกระจายกระเซ็นกระสายเต็มไปหมดนะคะ

แต่ทีนี้ความหวาดหวั่นต้องอยู่ในพื้นที่นั้นแน่
เพราะว่าเขาก่อเหตุหลายครั้งแล้ว
แล้วไม่รู้จะไปก่อเหตุกับใครอีกนะคะ
วันนี้เหลี่ยมมุมที่เราจะเลือกคุยน่าจะครอบคลุมได้ระดับหนึ่ง

เรื่องต้นเราคุยกับสองท่านในรายการก่อนนะคะ
ท่านแรกค่ะท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ

เราควรจะถามหมอทางด้านจิตวิทยา
หรือถามนักอาชญาวิทยากันแน่
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสมคิดพุ่มพวงนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆนะคะ
เป็นนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาค่ะ

คือถ้าจะเลือกคุยมันเยอะไปหมดนะคะ

แต่ที่สำคัญคือมันน่าหวาดกลัวด้วย
หวาดกลัวตอนที่ยังจับไม่ได้ใช่ไหมคะ
เพราะคือใครก็ได้แล้วมั้ง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ

คนก็เริ่มทวงถามกระบวนการยุติธรรม
แน่นอนว่าท่านรองโฆษกก็คงตอบมาทั้งวัน

เราขอขมวดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ

ท่านคิดว่าประเด็นประเด็นไหนที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน
เวลาเราพูดถึงเมื่อมีคนถามว่า

แล้วดูสิเขาก็ก่อเหตุอีกแล้ว
คืออันนี้วิธีการมองแบบกฎหมายค่ะนักกฎหมายเลย

วันนี้คือตอบทางท่านสื่อมวลชนในประเด็นนี้ทั้งวัน

จะต้องเรียนในประเด็นข้อกฎหมายนะครับ
ต้องย้อนรอยไปคดีห้าคดี
ที่เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ทางคุณสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ถูกทางพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ส่งให้ทางพนักงานในการเราฟ้องต่อศาล

ในเดือนมกราปี สองพันร้อยสี่สิบแปด สามสิบ มกราเนี่ย
ฆาตกรรมหนึ่งครั้งที่มุกดาหารนะครับ
หลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนเดือนเดียวของปีสี่แปด
เริ่มจาก สี่ มิถุนาไปถึงไปปลายเดือน

คดีก็คือเกิดที่ทางลำปางหนึ่งคดี
ตรังหนึ่งคดี อุดรหนึ่งคดีนะครับ และบุรีรัมย์หนึ่งคดี
ทุกคดีในห้าคดีเนี่ยจะมีการลักษณะ
กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเหยื่อเนี่ยจะคล้ายกันทุกคดีก็
เป็นผู้หญิงที่ ไม่เป็นนักร้องคาเฟ่

ที่เขาไป ซื้อบริการที่จะต้องนวดต้อง ไปฟังเพลงอะไรนะครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับวิธีการประกอบเหตุของเขาก็คล้ายกัน
นั่นก็คือไม่จับกดน้ำก็รัดคอ
ซึ่งมันก็คล้ายกับคดีที่มันเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็คือเหยื่อที่อำเภอกรณวลจังหวัดขอนแก่น
ก็ถูกฆาตกรรมด้วยการรัดคอ
ทีนี้ย้อนกลับไปคดีปี สองพันสี่สิบแปด ทั้ง ห้า คดีเนี่ย
สรุปสั้นๆก็คือว่าทางพนักงานอัยการเราฟ้องไปทั้งห้าคดีเนี่ย
ศาลท่านลงโทษประหารชีวิตเนี่ยสี่คดี
และลงตลอดชีวิตเนี่ยหนึ่งคดี
แต่คดีทั้งหมดเนี่ยศาลท่านดูพยานหลักฐาน
ที่ทางพนักงานอัยการเรานำสืบแล้วเนี่ยเห็นว่า
เห็นว่าคำให้การรับสภาพของเขาในชั้นสอบสวนก็ดี
หรือคำเบิกความของเขาก็ดีเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา
ศาลจึงลดทุกคดีเนี่ยเป็นตลอดชีวิต

ถ้าข้อจริงอย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นว่ามีการประหารชีวิตไปทั้งหมดสี่คดี
ในทางเป็นจริงชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันถูกประหารได้ครั้งเดียวคือมีชีวิตเดียว
ดังนั้นในกระบวนการเปลี่ยนผ่านกฎหมายจากอัตราโทษที่ลดให้จากประหารชีวิตเป็นตลอดชีวิต
มันก็มีตลอดชีวิตเดียวเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยสี่คดีห้าคดีจึงควบรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือเป็นตลอดชีวิตหนึ่งเดียว
ให้เปลี่ยนจากตลอดชีวิตเป็นจำคุกห้าสิบปี
เพราะฉะนั้นกระบวนการของคุณสมคิดเนี่ยที่ถูกพนักงานในการเราฟ้องเรียนว่า
อายการเราฟ้องไปตามพยานหลักฐานและข้อกฎหมายที่ปรากฏทางสำนวนที่พนักงานสอบสวนท่านทำมา
และศาลก็เชื่อว่าเป็นอย่างที่เราฟ้องนะครับ
จึงถึงลงโทษประหารชีวิตและตลอดชีวิตอย่างที่ผมนำเรียน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนสุดท้ายเมื่อ เอ่อ ควบจากประหารชีวิตสี่เป็นตลอดชีวิตรวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นห้า
เปลี่ยนมาเป็น ห้าสิบ ปี กระบวนการเข้าไปอยู่กระบวนการบังคับใช้กฎหมายคือ สิบสี่ ปีแล้วออกมา
นี่คือเป็นข้อที่จริงที่มันปรากฏข้อกฎหมายมีการไล่เรียงมาอย่างนี้
ส่วนประเด็นที่วันนี้ต้องต้องเรียนคุณจอมขวัญและท่านผู้ฟังคือวันนี้ตอบสื่อทั้งวันบอกว่า น้อยไปไหมสิบสี่ปีแล้วกับกับห้าศพแล้วศพต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นกระบวนการยังไงต่อไปหากถูกจับกุมและดำเนินคดีโดยชั้นพนักงานอัยการก็เป็นคำถามที่จะตอบเป็นช่วงที่สองเรื่องต่อเนื่องกันไป ค่ะ
ทีนี้ในในแง่ของการเรียนถามเป็นเป็นข้อกฎหมายนะคะ คือเวลา เวลาที่คนก่อเหตุเนี่ยรับสารภาพคือการรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนคือรับสารภาพในชั้นตำรวจรับสารภาพในชั้นศาลคือมันมีความหมายในการลงโทษต่างกันไหมคะ ครับ โอ้ตรงนี้เป็นประเด็นที่ทางคุณจอมขวัญถามดีมากและกลางวันผมก็ได้ตอบตรงนี้กับ
สื่อมวลชนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ว่าตรงนี้มันเป็นเงื่อนแง่กฎหมาย ผมเชื่อว่าทางพนักงานอัยการ โดยเฉพาะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสำคัญ เมื่อเป็นคดีสำคัญในในมิติของคนทำงาน คงจะต้องดูเรื่องนี้โดยละเอียดถี่ถ้วนเรียนอย่างนี้ฮะในแง่กฎหมายเนี่ยถ้าหากคำรับสารภาพโดยทั่วๆไปเนี่ยศาลท่านจะมองว่าคำรับสารภาพมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ขั้นตอนที่ศาลท่านจะหยิบยกมาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบกับดุลพินิจในการ

ดูสำนวนถ้าสำนวนมาถึงเราเราจะต้องดูคือว่าในอีกมิติหนึ่งของนักกฎหมายโดยเฉพาะพนักงานอัยการผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วมองว่าคำรับสารภาพถ้าไม่ใช่ เป็น ไม่ใช่เป็นไปเพื่อสำนึกผิดไม่ใช่เป็นไปเพราะ ตัวเองทำไปแล้วตอนนี้ได้กลับใจเปลี่ยนตัวที่จะเป็นคนดีหากแต่เป็นการรับสารภาพเพราะจำ

ประกอบดุลพินิจในการกำหนดโทษ และผมเชื่อว่าในคดีที่กำลังเกิดที่ขึ้นที่กระนวนเนี่ยมิติทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางอัยการจะใช้มาเป็นข้อเท็จจริงประกอบในการทำงานอย่างแน่นอนนะครับ ค่ะค่ะเดี๋ยวดิฉันจะคุยเรื่องนี้กับท่านรองโฆษกอีกเยอะเลยนะคะคือเหมือนขอความรู้มากกว่าคือเราอยู่นอกกระบวนการเราไม่รู้เลยเวลาสู้
แต่คำถามประเด็นคือว่าอย่างสมมติเนี่ยถ้าเราสมมติถ้าเราดูข่าวเยอะหน่อยนะคะดูหนังมากหน่อยนะคะฟังคนเยอะหน่อยอ่านเจอเนี่ยคือถ้าเราไปกระทำความผิดเรารีบป๊าบบอกเลยไม่ต้องให้เขาแสดงว่ามีพยานอะไรหลักฐานอะไรให้มามัดเราคือเรารีบสารภาพมันจะมีผลต่อคดีจริงหรือไม่เดี๋ยวเรากลับมา คือต้องคุยกับอาจารย์จอมเดชยาวค่ะเพราะเดี๋ยวอาจารย์จอมเดชจะขออนุญาตครับ ไปต่ออีกหนึ่งรายการต้องแบ่งๆกันค่ะพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันตามเรื่องนี้เยอะนะคะอาจารย์จอมเดชค่ะเอาเบื้องต้น

อย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้สามารถไปเจอใครก็ได้โดยบังเอิญซึ่งเหยื่อในที่นี้เนี้ยที่ฆาตกรต่อเนื่องเลือกมักจะเป็นเหยื่อที่เปราะบางนะครับอย่างอืมเนี้ยก็ก็เลือกเหยื่อที่เป็นโสภินีเช่นกันนะครับมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับอืมแล้วก็หนึ่งในแผนประทุศกรรมก็คือเขาจะลักษณะคล

ความชอบนะมีรสนิยมในการร่วมเพศบางอย่างที่ผิดปกติ เช่นเราจะเคยเห็นว่ามีกลุ่มคนที่ชอบร่วมเพศกับกับเด็ก เด็กนี่หมายถึงว่าไม่ใช่วัยรุ่นสาวๆนะฮะเด็ก หมายถึงแบบที่เขาเรียก ใช่ครับ ใช่เด็ก pedophile อย่างเงี้ยนะครับ หรือชอบร่วมเพศกับคนแก่ นะครับหรือสัตวอืมคือเด็กเลย เด็กเลยคือยังไม่ได้มีระบบ สืบพันธุ์ใดๆที่ จะอ่าค่ะ ค่ะ อืม์นะครับหรือศพ นะครับหรืออีกบางกลุ่มก็จะเป็นชอบใช้ความรุนแรง นะครับเช่น การพวกที่เราเรียก sadist masochist เนี่ยนะครับต้องเห็นอืม
ณขณะที่เรากำลังใกล้จะตายใกล้จะขาดอากาศหายใจ
ซึ่งในกรณีนี้ก็มีหลายเคสในประเทศไทยที่ที่มาตาย

คือเช่าโรงแรมแล้วก็ตายในลักษณะนี้มีถุงคุมอยู่
อันนี้ก็เช่นเดียวกันมันก็จะมีความรู้สึกว่า
มันมันเป็นภาษาที่ฟังดูน่ากลัวนิดนึงเนาะ
บางทีเขาได้เห็นคนแบบทุลนทุลายทรมานเนี่ย
ก็อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งที่กลุ่มคนเหล่านี้
อาจจะเสพติดได้เสพติด เสพติดเสพติดความตายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อาจารย์

คืออย่างถ้าเราดูในกรณี
กรณีก่อนเขาจะถูกจำคุกแบบยาว

ซึ่งรายล่าสุดเหยื่อรายล่าสุด สิบห้า ธันวาที่ผ่านมา
ก็เข้ารักษณะเดียวกันคือขาดอากาศหายใจ ครับ

จริงเราอาจจะไม่ได้มีสภาพจิตหรือบุคลิกที่
ผิดปกติแต่อาจจะแบบอาจจะเป็นความถนัด
อาจจะไม่อาจจะไม่ได้คิดอะไร
ง่ายดีเห็นว่าเคยใช้ได้แล้วก็ใช้อีก
คือที่ถามอาจารย์แบบนี้คือการแบ่งแบบนี้
เพื่อที่จะนิยามว่าเขามีความผิดปกติไหม
หรือเปล่าไม่ได้ผิดปกติเนี่ยมันมีผลไหม
ต่อเดี๋ยวต้องถามท่านรองประยุทธ์ด้วยใช่
ใช่ค่ะต่อทางคดีหรือแม้กระทั่งวิธีการ

ผลทางคดีเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะเป็นเหตุให้งดเว้นโทษเลยจริงๆ
นะครับ ก็คือว่าจะต้องมีอาการป่วยที่เรียกว่าจิตเภท
คือภาพหลอนเลยเหมือนเราเห็น
อีกคนนึงนั่งอยู่ข้างคุณจอมขวัญเนี่ย
แล้วผมก็เนี่ยหรือเดินคนอีกคนนึงเดินมาข้างหลังคุณจอมขวัญ

แล้วหมอสามารถไปให้การในชั้นศาลนะครับว่า
ผมณขนาดกระทำความผิดเนี่ยผมผมไม่รู้ตัวเลย
หรือว่าผมเห็นเป็นอื่นเลย
อันนี้ซึ่งเมื่อสักครู่ก็เรียนสอบถามท่านอายการว่า
เคสในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยพบเห็นนะครับที่จะ
ที่จะมีผลยกทางคดีขนาดนั้นนะครับ
แต่อีกกรณีหนึ่งนี่คือหมายถึงว่า
จะสามารถบอกได้ไหมว่าแผนประทุศกรรมของเขาเนี่ย

หรือเขาแค่ว่าปัดความรับผิดชอบ

แต่ว่าจริงแล้วตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์
กับการการตามจับเท่าไหร่
ว่าเขาจะปกติหรือไม่ปกติ นะครับ ค่ะ
มีประโยชน์กับการดำรงชีวิตในเรือนจำมากกว่า
มีผลต่อการปฏิบัติต่อเขาในเรือนจำมากกว่า

ถ้าสมมุติเรามองอย่างที่อาจารย์แบ่งประเภทเมื่อสักครู่นี้
ที่บอกว่าอาจจะมีกลุ่มคนก่อเหตุบางคนที่เป้าหมายไปที่เด็ก

หมายไปที่ผู้หญิงที่อาจจะทำงานในช่วงเวลากลางคืนอะไรนะคะ
มีโอกาสที่อยู่ด้วยกันสองต่อสองได้ง่าย
คือลักษณะแบบนี้เท่ากับว่า

คือถ้าเป็นคนที่ทำงานในเวลาตามปกติ

แล้วไม่ได้มีโอกาสที่จะอยู่กับผู้ชายสองต่อสองเนี่ย
คือแปลว่าจะปลอดภัยจากคนเหล่านี้เลยไหมคะ?
มีความเป็นไปได้ที่ว่าไม่จำเป็นต้องกังวลมาก
ผมผมตอบชัดไหมหรือผมตอบสับสน

ถ้าที่ฉันเป็นเป็นแม่ที่มีลูกอ่า

คือเราจะสามารถบอกได้ยังไงว่า
การที่เขาทำคล้ายกันทั้งหมดที่ผ่านมา
แปลว่าเขาจะไม่สนใจเหยื่อในลักษณะกลุ่มอื่นเลย

คือคือมันผมถึงบอกว่าสองอันนี้มันมันเกินกลืนกันนิดหน่อยนะครับ
เหมือนกับคำว่าป่วยหรือถนัด
ถนัดถนัดก็คือว่า มันไม่ต้องพกมีดมันไม่ต้องพกปืน
มันใช้มืออย่างเดียวหรือเอา ผ้าปูที่นอนหรือเอาสายไฟอะไรรัด ค่ะ
อันนี้คือถนัดแต่ป่วยคือชอบถูกไหมครับ
ทีนี้ก็เช่นเดียวกันการป่วยที่เลือกเหยื่อเนี่ย

หรือถนัดถนัดก็คือกลุ่มกลุ่มคนที่เป็นนักร้อง
กลุ่มคนที่เป็นคนขายบริการให้บริการทางเพศที่เกี่ยวข้องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ
มันก็เป็นความถนัดอย่างหนึ่งว่าเราเรียกเขาได้
แล้วเราสามารถมีโอกาสที่จะได้อยู่กับเขาสองต่อสอง
โดยที่จะไม่มีใครพบไม่มีใครเจอได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาจารย์นักอาชญาวิทยาเนี่ยนะคะคือ
ถ้าเทียบดีกรีความเข้มข้นของการเป็นฆาตกรต่อเนื่อง

คืออย่างที่เมืองนอกมีแจ็คเดอริปเปอร์เนี่ย
กับการที่เปรียบเทียบสมคิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย
คือวิธีการนะคะวิธีการที่สังหารเหยื่อของสองคนนี้
มันบอกความเข้มข้นของการเป็นของเขาไหมคะ
อย่างเช่นโอ๊ย สมคิดไม่ขนาดนั้นหรอกไม่อันตรายขนาดนั้นหรอก
หรือไม่เกี่ยวเพราะรูปแบบมันแล้วแต่คนเลือก
ใช่คือคืออย่างอย่างที่ผมคุยหลายครั้งในในในคลาสเรียน
จริงแล้วสมคิดนี่เป็นหนึ่งในคนที่ ถูกหยิบมาพูดในในในชั้นเรียนบ่อยมาก อ๋อ
ทั้งแม้ว่าผมพูดเองหรือว่าเด็กเขาเลือกที่จะหยิบกรณีศึกษานี้ขึ้นมาเพราะว่าเรื่องมันก็สิบกว่าปีแล้วนะครับก็เขา
ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดฮิตนะครับของของเด็กนักเรียนอาชญาวิทยาที่อยากจะอยากจะเลือกศึกษาเรื่องนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเคสเนี่ยผมใช้คำว่ามันเป็นเป็นค่อนข้างเป็นกรณีร่วมสมัย ค่ะ
ซึ่งถ้าจะเทียบเคียงกับเหตุที่เกิดเนี่ยก็จะมีที่เกาหลีมีที่อังกฤษก็ยังมีเคสคล้ายๆแบบนี้นะครับ
แต่เราจะระบุเขาว่าเขาน่ากลัวขนาดไหนมากน้อยขนาดไหน
น่ากลัวกว่ากันฆ่าโดยแบบไหนน่ากลัวกัน

ประเด็นของนักวิทยาคือจะทำยังไงให้เขาหายน่ากลัว
หรือจะทำยังไงให้สังคมไม่ต้องกลัวเขา
มันก็จะมีวิธีว่าเราจะบำบัดเขายังไงใน

ราชธรรมเองเนี่ยในในศาสตร์ทางภาษาอังกฤษเนี่ย

นอกจากที่จะกักกันเขาไม่ให้มีศิลภาพแล้วเนี่ย
เขาเดินออกจากมาเดินกลับมาในสังคมเนี่ย

หน้าที่ของอาชวิทยาก็เป็นแบบนั้น
คือทำยังไงก็ได้ให้ให้เขาเนี่ย

สองแก้ไขเขาให้เขากลับมา

เอาเขาเกณฑ์กันออกไปจากสังคมเลย
ก็จะมีประหารชีวิตติดคุกตลอดชีวิตอะไรก็ว่าไป

ในประเด็นที่สมคิดพุ่มพวง

ตัดสินลงโทษ

นะคะแต่ว่าถ้าเอาตามเนื้อความที่
เป็นการออกหนังสือแถลงของกรมราชธรรม

ก็ขอน้องรับ ความผิดพลาดเอาไว้

จะดีขึ้นได้เนี่ยนะคะคำถามคือ
แน่นอนค่ะคือคนต้องทวงถามเขาว่าทำไมเขาแค่สิบกว่าปี
แต่คำถามคือว่าสิบกว่าปีทำไมออกมา
มันเสมือนหนึ่งว่ามันเป็นคดีที่หกที่ต่อกันในเดือนนั้นเลยสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวฉันมาเริ่มที่ท่านรองโฆษกค่ะ อย่างนี้ค่ะ

เราคุยกันหรือเขาไปอ่านเจอตามหนังสือพิมพ์ไปดูหนังไปอะไรอย่างนี้คือ
ถ้าสมมุติใครทำผิดคือรู้แล้วว่าหนีไปไหนไม่รอดเนี่ยนะคะ
ก็คือประเด็นอย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญและท่านผู้ฟังไปตอนต้นนะครับว่า
ประเด็นที่การคำรับสารภาพเนี่ยที่สารท่านจะให้ประโยชน์เนี่ย
ก็คือเป็นคำรับสารภาพที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาของศาล
แต่ถ้าหากเป็นการรับสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐานแล้วเนี่ย
ก็สารก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ดุลพินิษฐ์ว่าอย่างนี้ไม่ลดโทษให้

ซึ่งเคยทำในฐานะเป็นเป็นพนักงานในการที่ทำคดีตรงๆเล่าให้ฟังเคสหนึ่ง
เป็นฆาตกรที่ ฆ่าสามศพ
แต่ว่าคนที่ตายไปสองศพคือเป็นน้องชายของของเหยื่อนะครับแล้วก็พ่อ
ตัวภรรยาที่ถูกทำร้ายไม่ตาย
แล้วในขั้นตอนของอัยการที่ทำในขั้นตอนนั้นคือ
เขารับสารภาพตลอดแต่เราก็ได้บรรยายฟ้อง
แล้วก็ให้พยานปากที่รอดคือภรรยาเนี่ยอธิบายเบิกความต่อสารว่า
คำรับสารภาพของเขาเนี่ยประเด็นนี้น่าจะเป็นเรื่องของเขาจำนวนต่อหลักฐาน
มากกว่าที่เขาจะสำนึกและพยานยังเบิกความไปด้วยว่า
แม้เขาไม่รับสารภาพ ดิฉันซึ่งรอดตาย แม่ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
สามารถที่จะบอกกับศาลได้ว่าเขาเนี่ยคือคนที่ฆ่า
น้องชายเขาสองศพและคุณพ่อเขา
จากคำรับสารภาพของเขาสารชั้นต้นไม่ได้ลดโทษให้เลย
สารอุทธรณ์ก็ไม่ลดศาลฎีกาก็ไม่ลด
คดีนั้นก็สุดท้ายยืนประหารชีวิตแล้วก็ถูกประหารชีวิตจริง
อันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่เคยทำคดีก็ขออนุญาตนำเรียนว่า
เทียบเคียงกับกรณีที่ศาลท่านลด
แต่คดีนี้ในห้าคดีที่ท่านลดเดี๋ยวเราต้องขอขอเรียนตรงไปตรงมาคือ
เราไม่ก้าวล่วงการใช้ดุลพินิจของท่านเพราะเราไม่เห็นสำนวน

แต่สิ่งที่ท่านลดให้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่กฎหมายเขียนไว้
กฎหมายเขียนไว้ท่านใช้ดุลพินิจตามภารกิจของการทำหน้าที่ของท่านเป็นตุลาการเนี่ย
สังคมที่ถามในเวลานี้วันนี้บอกว่า
หกโทษทีห้าศพสิบสี่ปีเนี่ย
กระบวนการตรงนี้มันจะต้องตอบโจทย์ในสิ่งที่สังคมสงสัยตรงไหนอย่างไร
ทางราชธรรมท่านก็ปฏิบัติตามกรอบของกฎหมาย
พอลดเป็นตลอดชีวิตก็ชีวิตเดียว
พอหักกบลบมันเป็น ห้าสิบ ปีลดมามันเป็น สิบสี่ ปี
กฎหมายเขียนอย่างนี้ท่านทำถูกตามกระบวนการกฎหมายทุกอย่าง
แล้วเราจะต้องแก้ปัญหาไงต้องแก้กฎหมายไหม
จะต้องมีการเอาเคสของสมคิดพุ่มพวงเป็นกรณีศึกษา

ผมเป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งน่าจะต้องเป็นมุมกว้าง
ที่ต้องคุยกันในในหลายองค์กรที่เกี่ยวข้องพอสมควร
ไม่ว่าจะเป็นทางราชธรรมศาลอายการพนักงานสอบสวนนักวิชาการ
รวมทั้งภาคประชาสังคมต้องมาคุยกันไหม
เพราะเป็นเรื่องใหญ่อย่างที่คุณจอมควรได้เกริ่นตอนแรกนะครับ
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตใหญ่มากกับสังคมไทยครับ
คือจะบอกว่าอ๋อคดีสมคิดเป็นอย่างนี้เราต้องแก้แล้วไม่ได้
เพราะมันมีคดีอื่นที่มันอาจจะใกล้เคียงกัน

ฉันขอถามคดีที่ท่านรองโฆษกบอกเมื่อสักครู่นี้

โทษนะคะคือสุดท้ายแล้วสารตัดสินประหารชีวิตจนถึงดีการ

แล้วมันผิดแผกจากที่สมคิดทำยังไง
หมายถึงว่าคือสำนวนต่างกันหรือยังไงคะวิธี
เรียนอย่างนี้ฮะว่าผมยกกรณีศึกษาคดีนั้นเนี่ย
เนื่องจากเป็นคนตรวจและดำเนินคดี
ผมถึงสามารถที่จะอธิบายอธิบายในเนื้อหาสำนวนได้อย่างชัดเจน
เพราะสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นประกอบเหตุลงไปไม่มีอะไรนอกจากหึงหวงภรรยา
แล้วก็พอตัวเองจะกลับมาขอคืนดีภรรยา
ก็เชื่อว่าคนในครอบครัวกีดกัน
ก็ไปฆ่าน้องเขาสองศพฆ่าพ่อเขา
และพยายามฆ่าภรรยาแต่ตำรวจเจ้าหน้าที่มาช่วยทัน
แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์สามารถเป็นประจักษ์พยาน
ว่าคนนี้คือคนประกอบเหตุแท้ๆเนี่ย ก็คือคนนี้
เพราะจากหลักฐานตรงนี้เราเขาก็รับสารภาพตลอดเหมือนกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้พยานทั้งตัวภรรยา
อดีตภรรยาเขาและอดีตแม่ยายเขาเบิกความต่อสารก็คือ
สิ่งที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย แม้ไม่มีคำรับสารภาพ
ก็สามารถที่จะทำให้สารเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยได้ว่า
เขาคือฆาตกรเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับสารภาพของเขา
ไม่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาหากแต่เป็นเพราะจำนวนต่อหลักฐานมากกว่า
ประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่ศาลท่านได้พิพากษาลงโทษอย่างที่ผมนำเรียน
อย่างที่ท่านรองบอกคือว่าคือเราเราก็คือณตอนนี้ที่เรานั่งคุยกัน
เราไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าทำไม อันนี้ห้าศพ
ถึงออกมาเป็นแบบนี้คือไม่สามารถพิจารณาได้
เพราะเราไม่รู้สำนวนในนั้นจริงตอนสู้คดีกันใช่ไหมคะถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่เรียนอย่างนี้ฮะในห้าคดีที่เกิดปีสี่
สำหรับคุณสมคิดพุ่มพวงที่ศาลประหารในที่สุดเลยเนี่ย
คดีและตลอดชีวิต หนึ่งคดี รวมเป็นห้าคดี
แต่สี่คดีที่ประหารชีวิตก็มีการลดโทษให้ตลอดชีวิตทั้งหมด
เมื่อตลอดชีวิตทั้งหมดเนี่ยตลอดชีวิตที่ผมอธิบายข้อกฎหมาย
บอกว่าตลอดชีวิตห้าคดีแต่เวลาต้องขัง

ทีนี้พอเขาได้ประโยชน์จากการลดหย่อนผ่อนโทษเนี่ย
กฎหมายบอกว่าถ้าเป็นตลอดชีวิตให้เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ปี

มันหลั่นลงมาก็เลยกลายเป็น สิบสี่ ปี
และนี่คือเป็นแนวเป็นข้อกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้

เพราะฉะนั้นว่าคืออันนี้อาจจะมีข้อแตกต่างตรงที่
อย่าลืมว่าของสมคิดพุ่มพวงเวลาเรานับ๕

แล้วก็พฤติการอาจจะไม่ได้เหมือนกับคดีที่ท่านรองเล่าไป

แต่จริงแล้วคดีละหนึ่งคนนะคะ

อาจารย์ อย่างที่

ว่างานของกรมราชธรรมนี้หนักมากนะคะคุณผู้ชม
คือจริงแล้วกรมราชธรรมถูกคาดหวังมากกว่านี้นะคะ
แต่ก็อย่าลืมว่าสิ่งที่มีอยู่ในมือ

แบบขาดแคลนมากมีหลายเรื่องนะคะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสมคิดพุ่มพวงที่ออกมา
ก่อเหตุอีกครั้งเนี่ยเท่ากับว่า

ก็เท่ากับเหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเลยนะคะ

คือต่อให้อยู่ในลักษณะของนักโทษที่เหมือนกับชั้นดีแล้ว
คือเท่ากับว่าในในมือของราชธรรมเนี่ย

หรือมันเปลี่ยนไม่ได้สำหรับคนที่อยู่ลักษณะฆาตกรต่อเนื่องค่ะ
คือคือในกรณีนี้จริงแล้วเนี่ย
ตัวราชธรรมเองก็ยอมรับนะครับ
ว่าจริงๆแล้วต้องดูแลคดีนี้เป็นคดีพิเศษอยู่ นะครับ
ก็คือตัวฆาตกลุ่มฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย
เราไม่ใช่ว่าเราจะดูแลเขาเหมือนคนคนอื่นได้นะครับ

ตัวราชธรรมเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องเรื่องเหล่านี้
ในการคัดแยกนักโทษเนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยเยอะมากนะครับ
เพราะว่า ตัวนักโทษที่เข้ามาเนี่ยมันคือลูกค้ามันเยอะเกินไปนะครับ
ทุกวันนี้สามแสนกว่าคนนี้ก็เกินกว่าความจุของเรือนจำไปสามเท่าแล้ว นะครับ ค่ะ
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราดูกันดีนะครับ
ใน สามแสน กว่าลาย สามแสนเจ็ดหมื่น ลายนะครับ
ผมจำตัวเลขไม่ผิดอัปเดตนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ของ สามแสนเจ็ดหมื่น รายเป็นนักโทษยาเสพติดนะครับ
ซึ่งนักโทษยาเสพติดเหล่านี้เนี่ยมีกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่เป็นนักโทษยาเสพติดที่เป็นโทษเล็กโทษน้อยครับ
เม็ดสามเม็ดสิบเม็ดสิบห้าเม็ดยี่สิบเม็ด
ถ้าเราเคลียร์คนกลุ่มนี้ออกไปนะครับ
ก็จะทำให้ราชธรรมมีแรงมีกำลังมากขึ้น
สมมุติเคลียร์ออกไปสองแสนเหลืออยู่แสนหนึ่ง
ตามอัตราที่มีอยู่เราก็อาจจะสามารถดูแลแบบคนต่อคนได้
เป็นเรื่องเดียวคล้ายกับเรื่องครูอะครับ
คือถ้าเราสอนเด็กแบบร้อยคนนะครับกับ
กับครูที่สามารถดูเด็กได้ภายในห้องแค่สิบคนอย่างเงี้ยมัน

และมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับอย่างที่เมื่อกี้ติดไว้ว่า
การประเมินว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นผู้ป่วยเนี่ย

ตอนที่บำบัดเขาไอ้สิบสี่ปีที่มีเนี่ย
ซึ่ง สิบสี่ ปีจริงๆแล้วก็ยังน้อยไปนะครับ
ถึงถึงในความรู้สึกก็คือ
แม้ว่ากฎหมายขั้นตอนของกฎหมายจะเป็นอย่างนั้นก็ตามนะครับ
แต่จริงแล้วมันควรจะมีระยะเวลาติดที่ยาวนานกว่านั้น
และระหว่างนั้นเองเนี่ยก็ควรจะต้องมีการบำบัดรักษา

คือตัวราชทัณฑ์เองควรจะต้องมีกำลังที่จะที่จะดูแล
เหยื่อก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่นี่แหละทำงานกลางคืนเหมือนกัน
แล้วก็ของที่สมคิดพุ่มพวงก่อเหตุเนี่ย

เท่ากับว่าเมื่อเกิดฆาตกรต่อเนื่องเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
เราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะตายหรือไม่ตายนะ
แต่กลุ่มเหยื่อจะต้องอย่างน้อยคืออ่อนแอกว่าเขาแน่

ก็คือเขาอ่อนแอครับเขาเป็นเด็กเป็นคนแก่

ต่อสู้ไม่ได้มันจะเหมือนไม่เหมือนผู้ชาย

อาจารย์แล้วถ้าจะบอกว่าจริงจริงเขาอาจจะอ่า

แต่ว่าเรื่องของทรัพย์สินจริงจริง

หรือเขาก็เอาไปงั้นแหละไม่ได้อยากจะอำพลางคดี

อันนั้นเป็นข้ออ้างของเขาในชั้นศาล

แต่ในความเป็นจริงก็ก็เชื่อว่ามันเขาไม่ได้
เขาไม่ได้ปกติแบบแบบจริงๆอะ

เขาเขาอาจจะอาจจะชื่นชอบ
อาจจะเสพติดอาจจะผิดปกติจริงก็ได้เงี้ย

เขาอ้างว่าเขาเขาทำไปเพราะว่า

ถ้าได้ตัวสมคิดพุ่มพวงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ

สมคิดพุ่มพวงควรอยู่ในการ

จริงแล้วคือทั้งสองครับก่อนอื่นคือได้
ผมเชียร์กองปราบก่อนว่าได้ตัวแน่นอน

ทั้งสองคนต้องทำงานทั้งสองทั้งสองหน่วยงานต้องทำงานด้วยกัน
คือคือเราไม่จำเป็นจะต้องแยกว่า

คืออยู่ในเรือนจำนั่นแหละแต่ต้องมีหมอมาประกบนะครับ

ซึ่งผมเชื่อว่ามีอาสาสมัครจำนวนหนึ่งนะ
สมคิดเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ผมเชื่อว่านักศิลแพทย์ก็สนใจ

ผมเชื่อว่ามีคนอาสาที่จะอยากจะแก้ไขเคสนี้

ก็เดี๋ยวอาจารย์จอมเดชจะไปต่ออีกสถานีหนึ่งนะคะ

ยังไงขอบคุณอาจารย์จอมเดชก่อนนะคะขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าต่อสายกับกองปราบนะคะ

คุณผู้ชมคะคดีนี้ตำรวจหลายหน่วยนะคะที่ลงไปเพื่อที่จะจับตัว

ไม่ว่าจะเป็นภาคจังหวัดหรือว่าพื้นที่เองนะคะ

เราจะคุยกันในสายกับพันตำรวจโทวิวัฒน์จิตโสภากุลนะคะ
รองผู้กำกับสามกองบังคับการปราบปรามค่ะ

ใช่ค่ะท่านเอาเอาง่ายก่อนเลยค่ะ

คือข่าวมันมาเยอะค่ะท่านได้ยินข่าวเหมือนกันใช่ไหมคะ
โผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ได้ตัวแล้วมอบตัวแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่ฉันจะถามที่ที่อยากจะทราบ
ท่านตอบแค่ไหนเพื่อเป็นประโยชน์กับคดีแล้วแต่ท่านเลยนะคะ ค่ะ ครับ
คือตอนนี้ยังไม่ได้ตัวแต่คำถามคือว่าพอจะ พอจะบีบพื้นที่ที่น่าจะเจอตัว ได้มากแล้วหรือยังคะ
ผมขออนุญาตเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้นะครับ
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ย คิด The Rapper ใช่ไหมฮะ
วันนี้เขาเป็นพ่อใหญ่แล้วมีอายุมาก
เขามีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรง
มีขอให้การเท็จในบางคดี
แม้กระทั่งตอนที่เขาถูกอยู่ในเรือนจำ
เกี่ยวกับการต่อต้านบางบางอย่าง
ซึ่งเหมือนเขาจบปสองก็จริง
แต่เขาก็มีความรู้แล้วก็มีการศึกษาอ่านหนังสือ
เป็นทนายให้ตัวเองในการสู้คดีเมื่อตอนที่เขาถูกดำเนินคดี
ฆ่าต่อเนื่องห้าศพเมื่อปีสี่แปด
ซึ่งในในครั้งนั้นเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าเขาเนี่ย
สามารถที่จะเดินทางนะครับ หลบหนีฆ่าคนไปได้หลายจังหวัด
ระยะไกลเป็นที่สังเกตนะครับว่า
เดือนมกราปีสี่แปดก่อเหตุฆ่าแล้วห้าเดือน
ถัดมาฆ่า ก็รู้ว่าตัวเองทำผิดแล้ว ถัดมาเจ็ดวันฆ่าอีก
ต่อมาห้าวันฆ่าอีกต่อมาสองวันฆ่าอีก
เราก็มองว่าเออรอบนี้เขาเข้าสู่ที่หกหลังจากนี้เนี่ย
ถ้าเขามีโอกาสเพราะเขารู้ว่าเขาทำผิดแล้วนี่
ตอนนี้คนเริ่มจับตามองตำรวจเริ่มไล่ล่า
ก็มีโอกาสที่เขาจะสามารถก่อเหตุ

แต่นะครับรูปแบบทุกวันนี้ที่เขา
หลังจากออกมาจากเรือนจำเมื่อพฤษภาปีหกสองแล้ว
เขาใช้เทคโนโลยีใช้ใช้การสื่อสารโซเชียลนะครับ
ในการหาเหยื่อไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนี่ครับ

ต้องเดินเข้าร้านที่มีนักร้อง

แต่ทุกวันนี้เขาใช้โซเชียลเลย

หลอกให้ผู้หญิงมาถึงที่พักเขาได้

ซึ่งก็เป็นศพที่หก

มาเลยเต็มที่นะครับเราเชื่อว่าเราน่าจะได้ตัวเร็ว
ไม่อยากใช้คำว่าวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ฮะ ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ฉันถามท่านคือแน่นอนนะคะเราไม่ใช่คนทำงานเราคนนอกรอดู
เราก็อยากจะรู้ว่าเราจะเบาใจได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองล่ะค่ะ
แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าเกินสัปดาห์นี้ไหมคะรองคะ

ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตอนนี้คือถึงข่าวจะออกมาเยอะ

ท่านรองหรือว่าตำรวจชุดท่านนะคะแถลงข่าวค่ะ

ยังไงเรียนเข้าใจคือก็ไม่ควรจะถามเยอะ

ก็ให้คดีเดินไปอย่างเป็นเนื้อเป็นหนังดีกว่านะคะ
ยังไงขอบคุณท่านรองตอนนี้ก่อนรบกวนท่านสั้นนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม สวัสดีค่ะ ค่ะแหมดิฉันก็คนถามเยอะนะคะ

จริงเรื่องนี้ท่านก็ตำรวจก็ลำบากใจที่จะบอกอยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าแน่นอนประชาชนอยากจะทราบเพราะข่าวมันเยอะ

คือถ้าฉันมองคือไม่ได้เรียนกฎหมาย
เดาเอาถ้าเปรียบเทียบสองคดีที่ท่านรองประยุทธ์อธิบายให้ฟัง
คือว่า คือห้าศพของสมคิดเนี่ยมันไม่ได้สามารถเทียบกับสามศพในคดีที่บอกได้ ครับ
เพราะห้าศพนี้มันทีละคดีถูกไหมคะ ครับ
เวลาสารท่านมองคือท่านมองว่าคนนี้ ก่อห้าคดีห้าศพแบบเรียงกันขึ้นมา
หรือสารท่านมองทีละคดีคะโดยเฉพาะตอนที่ตัดสินคดีศพที่ห้าค่ะ
คือเรียนอย่างนี้ฮะประเด็นของการวินิจฉัยของท่านผู้พิพากษาเนี่ยแต่ละคดีเนี่ย
อยู่ภายใต้บริบทยังไงภายใต้กรอบข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงอย่างไร
อันนี้ต้องเรียนคุณจอมขวัญตรงว่าไม่อาจก้าวล่วงได้จริง
เพราะว่าเราไม่รู้ข้อที่จริงถ้าหากจะพูดไปมันก็เป็นเพียงการคาดเดาและการวิเคราะห์
แต่ประเด็นข้อกฎหมายมันอยู่ตรงนี้ครับว่า กรณีของคุณสมคิดเนี่ยประเด็นที่มันเกิดคดี ห้าศพเมื่อปี สี่แปดเนี่ย
ลักษณะ ถ้าเป็นภาษากฎหมายต้องว่าเป็นความผิดซ้ำซาก ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยไม่เข็ดหลาบ
ลักษณะมันจะต่างกับคดีที่ผมยกตัวอย่างตอนแรกที่ผมดำเนินไปแล้วก็สามศพเนี่ยมันเป็นครั้งเดียว
เป็นการประกอบเหตุครั้งเดียว แต่ลักษณะถ้าเทียบความรุนแรงกรณีของคุณสมคิดเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะเป็นอาชญากรต่อเนื่อง และเป็นอันตรายกับสังคมมากกว่านะถ้าถ้าคิดในแง่ของของของของโทษ
ที่ท่านลดโทษให้เนี่ย แน่นอนแหละว่าท่านลดให้เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา
แต่ประเด็นที่กฎหมายเขียนไว้ว่ากรณีที่ท่านจะใช้ดุลพินิษฐ์รับแล้วไม่ลดให้

และเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรจะได้ประโยชน์จากคำรับสารภาพ
ฝ่ายพนักงานอัยการซึ่งเป็นโจทก์ฟ้อง

ก็จะต้องนำเสนอข้อเท็จจริง

ให้ศาลท่านทราบและปรากฏอยู่ในสำนวนนวลของศาล

เพื่อท่านจะได้หยิบเอาข้อที่จริงนั้นมาประกอบการวินิจฉัยของท่านได้
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในคดีการเกิดขึ้นที่กระนวนเนี่ยที่ขอนแก่นล่าสุดเนี่ย
ถ้ามีการได้ตัวแล้วส่งพนักงานอัยการมาประกอบคดี

แน่นอนว่าในสำนวนจะต้องมีการ แนบประวัติอาชญากรรมของคุณสมคิดเป็นส่วนหนึ่งของสำนวน
อันนี้เป็นแนวปฏิบัติท่านพนักงานสอบสวนท่านทราบอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วอายการก็ต้องเอาประวัติทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการบรรยายฟ้อง
อย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นและจะต้องบรรยายถึงพฤติการในการกระทำความผิดของเขา
และยิ่งไปกว่านั้น คดีพวกนี้ไม่ว่าจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ
ทางกฎหมายต้องให้อัยการโจทก์สืบประกอบเสมอ
เพราะมีอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำห้าปีขึ้นไป
เพราะโทษประหารชีวิตเราก็จะต้องมีการสืบพยานประกอบ
การนำสืบของอัยการนี่แหละครับ
ที่จะต้องนำเรียนให้ศาลท่านเห็นว่า
การรับของเขาถ้าหากมีนะ
เป็นเพราะจำนวนหลักฐานมากกว่า
เพราะเขาสำนึกตัวเป็นคนดี
และให้ความร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรม

เป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยพิจารณาของศาล

ผมเชื่อว่าถ้ามันมีคดีมาถึงอัยการ

ก็คงจะต้องดูอย่างถี่ถ้วนแล้วก็เต็มที่
เพราะคดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชน
แล้วก็ สังคมสังคมให้ความสนใจ
แล้วก็ถือว่าเป็นอันตรายกับสังคมด้วยครับ
ความรู้ที่สมคิดพุ่มพวงมีในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ข้อกังวลใจใดของไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออย่างของอายการที่ต้องทำคดีอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรที่ไปกังวลใจในประเด็นข้อนั้นเลย
ถ้าดูจากข้อเท็จจริงที่ทาง
เจ้าพนักงานในการที่สรุปสำนวนที่ปี สี่แปด ให้เนี่ย
ข้อเท็จจริงที่คุณสมคิดใช้อ้างเนี่ย
จะอ้างเดิมทุกคดีในจำนวนห้าศพ
ก็คือเหตุผลที่ต้องฆ่าเพราะโมโหที่เขาทวงค่าตัวเพิ่ม
เหตุผลที่โมโหเพราะว่าเรียกร้องค่าตัวเพิ่ม
เป็นเหตุผลเดิมๆซึ่งซึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่ว่า
ตรงนี้ไม่ใช่เป้าหมายหลักของการประกอบเหตุของเขา
ถ้าเขาประกอบเหตุโดยประสงค์ต่อทรัพย์
กลุ่มเป้าหมายจะไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการ

ไม่ใช่หมอนวด ผู้มีรายได้ต่ำอย่างนี้
แต่เป้าหมายมันจะต้องเปลี่ยนไปอีกกลุ่มเหยื่อกลุ่มเหยื่ออีกกลุ่มหนึ่ง
แต่นั่นหมายความว่าสิ่งที่ เขาก่อเหตุในการฆาตกรรม
เป็นเป้าหมายหลักของการประกอบเหตุของเขามากกว่านะครับ

เดี๋ยวยังไงสุดท้ายพอได้ตัวการดำเนินคดี

แล้วคงจะมีคำอธิบายมากกว่านี้แต่ว่าเบื้องต้น
ตอนนี้ไม่ว่าใครก็เหนื่อยหมดที่ต้องตอบปัญหาเรื่องคดีนี้ตลอดทั้งวันนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณท่านรองโฆษกอธิบายให้ฟังนะคะ

และเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ทั้งสองท่านรออธิบายให้ฟังอย่างละเอียดทุกแง่มุมสำหรับคดีนี้ค่ะ